คุณผู้ชมครับเมื่อคืนใครได้ดูปรากฏการณ์ทางธรรมชาติจันทรุปราคา
ส่งมาบอกกันหน่อยว่าเป็นอย่างไรแล้วตัวเองได้ทำอะไรเพื่อแก้เคล็ดหรือเปล่า

ความเชื่อโบร่ำโบราณมันคือราหูอมจันทร์หรือว่ากบกินเดือนเนอะ
ก็ต้องออกไปเคาะถ้วยถังกระมังหม้อเอามีดไปเคาะต้นไม้ให้ลูกมันดกอะไรแบบนี้
มันคือความงามของธรรมชาติอย่างหนึ่งแต่บ้านเราก็มีความเชื่อ ไล่ลาหูออก
คือแต่ก่อนสมัยเด็กคุณแม่บอกว่าเฮ้ยลาหูอมจันทร์ต้องเอามีดไปฟันต้นมะม่วง

อันนี้สารภาพนะอันหลังนี่เพิ่งรู้

ไปดูปรากฏการณ์นี้กันหน่อยมีหลายพื้นที่มาให้ดูไปดูที่ฉะเชิงเซากันก่อนคุณผู้ชม
ไปที่อำเภอบางน้ำเปรี้ยวนี่ก็เห็นแบบนี้เลยนะชาวบ้านเขาสามารถชมปรากฏการณ์ครั้งนี้ได้ชัดเจนเมื่อคืนท้องฟ้าค่อนข้างเปิดนะ ใช่
ปรากฏการณ์นี้นะฮะก็อธิบายง่ายมันเกิดจากโลกดวงอาทิตย์และดวงจันทร์มันโคจรเป็นแนวเดียวกันเงามันก็บดบังกันอะไรแบบนี้แหละครับ
ซึ่งก็จะมีโลกอยู่ตรงกลางแล้วก็เป็นจังหวะที่ดวงจันทร์โคจรผ่านเข้ามาในเงา นะฮะแน่นอนก็ทำให้เกิดปรากฏการณ์ก็เป็นเงาบางดวงจันทร์แบบนี้
แต่ว่าเราสามารถมองเห็นนวลจันทร์มันจะเว้าๆบางส่วนเท่านั้นแล้วก็โผล่ออกมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะนี่ชาวบ้านก็พาลูกหลานออกมาดูกันนะชาวบ้านเขาเชื่อมันเป็นเรื่องของราหูอมจันทร์ก็ชวนลูกออกมาขับไล่ราหูตะโกงตะโกนเอาไม้เคาะถังตั้งตั้งนุ่งนุ่งนุ่งนี่เห็นไหม เอาขวดเคาะเคาะเคาะไล่มันไล่มันไล่มันออกไปอะไรแบบ นี้นะให้ เออเออ เออเนี่ย อา
รยากาศบริเวณอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยทางขึ้นวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหาร
ก็คึกคักเช่นกันครับเนื่องจากมีชาวบ้านเนี่ยไปไหว้สักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลเนื่องในวันวิสาขบูชาแทนการเวียนเทียนตามวัดต่างๆนะครับหลังจากทางจังหวัดสั่งงดกิจกรรมเวียนเทียนเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ครับปุ้ย ค่ะนี่เชียงใหม่พี่เบิร์ต
ก็สำคัญไม่แพ้กันนะคะบริเวณวัดสันทรายต้นกอก
เขามีพิธีสมโพธิหลวงพ่อดีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์
อายุ สี่ร้อยห้าสิบเก้า ปีนะคะ

หน้าจุดเทียนบูชาพระธาตุเจดีสี่ร้อยหกสิบสี่ชุดบริเวณ
รูปปั้นท้าเวสุวรรณโนจตุมหาราชิกานะคะ
การทำแบบนี้เนี่ยชาวบ้านเชื่อว่า
เพื่อเป็นการเสริมสิริมงคลให้แคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงนะคะ
รวมทั้งมีพิธีปลุกเสกเหรียญท้าเวสวรรณด้วยนะคะ

นอกจากปรากฏการณ์ราหูอมจันทร์แล้วใช่ไหมก๊อฟพี่เบิร์ต
เมื่อวานนี้ยังเป็นวันราหูซ้อนราหูอีกด้วย
เขาบอกว่าเป็นวันแรงนะคะแล้วยังเป็นวันพระใหญ่คือวันวิสาขบูชานะคะ
ซึ่งหลายคนเชื่อว่าจะมีแต่เรื่องดีดีนะคะ
บางคนก็บอกว่าจะมีเรื่องร้ายเกิดขึ้นก็จะมีทั้งดีและร้าย
เพราะฉะนั้นเอาล่ะระมัดระวังกันเป็นพิเศษนะคะ ใช่ใช่

บรรยากาศนะในวัดเสาหินอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ตลอดทั้งวันเมื่อวานนะฮะ
ก็คึกคักไปชาวบ้านเขานำของดำแปดอย่างไปเส้นไหว้รูปปั้น
เท้าอสุรินทระราหูนะฮะหวังจะปัดเป่าเรื่องร้ายให้มันกลายเป็นดี
เนื่องจากทราบว่าจะเกิดปรากฏการณ์ราหูอมจันทร์คนก็ไปกันเยอะนะครับ
นอกจากนี้ก็ยังมีการบูชาเขาบอกว่าเป็นการบูชาขมิ้นส้มปล่อย
นำไปให้ท่านเจ้าอาวาสทำพิธีอาบน้ำมนต์สะดอกเคราะห์หน้ารูปปั้นพระราหู
เพื่อขจัดปัดเป่าความร้ายออกจากตัวเองโดยเฉพาะคนที่เกิดราศีพฤกษก
แล้วก็ราศีพิจิกษ์รวมไปถึงคนที่เกิดวันอาทิตย์และวัน จันทร์
แล้วก็พุธกลางคืนด้วยเพราะเชื่อว่าจะได้รับผลกระทบ
แล้วก็มีโชคร้ายตามลักษณะราศีทางโหรศาสตร์
ซึ่งต้องระวังเรื่องของสุขภาพการงานแล้วก็อุบัติเหตุนะฮะ
คุณผู้ชมจากเหตุการณ์นี้มันมีเรื่องของดาราศาสตร์มาเกี่ยวข้อง
การเคลื่อนย้ายดาวราหูต่างเขาบอกว่าหลังจากนี้ไป
จะมีสองราศีมีผลกระทบ ยังไงบ้าง
คือมีราศีมังกรกับราศีกรกฎ
เขาบอกว่ามันจะเกิดการผ่าตัดเสียเลือดเสียเนื้อและสุขภาพ
แล้วก็อาจจะมีปัญหามีปากเสียงถูกตำหนิหรือว่าทัวร์ลง
เพราะให้คนสองราศีนี้คือมังกรกับกรกฎระวังไว้หลังจากนี้

แต่ถ้าเกิดใครได้ฉีดวัคซีนในเดือนมิถุนายนก็ถือว่าเสียเลือดไปแล้ว

แต่ถ้าเกิดไม่ได้ถูกฉีดวัคซีนอาจจะต้องมีการผ่าตัดในเดือนมิถุนายนก็ได้

ราศีกรกฎจูบย้อยจันทร์

โอ้นวลละออเอาซะหน่อยสิพี่

แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือเรามีหมอก๊อฟอาจจะเป็นคู่แข่งหมอไก่

สองราศีมังกรกับกรกฎให้ระวังไว้เดือนมิถุนาเป็นต้นไป